เป็นเรื่องราวของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ไปดูกันดีกว่าที่จังหวัดราชบุรีจ้า
เอาทำไมอะ ไม่ได้หรอกคุณค่ะสิ่งนี้มีประโยชน์มากมายมหาศาลนะ
เพราะว่าคุณคะเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ทีมเวอเวนเจอร์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นการสะสมมาค่ะโดยเฉพาะของสะสมนี้นะ
เป็นของที่มีคุณค่าสำหรับคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์หรือของเล่นของเล่นของโมเดลต่าง
ที่มันสร้างสรรค์มาจากทั้งป๊อปคอนจริงคุณผู้ชมไม่ได้โม้อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะ
ทำมาจากถังป๊อปคอนจริงอยากจะบอกให้เลยว่าเหมือนทุกตัวเลยมาก
ใช่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นโมเดลของสะสมผลงานการประดิษฐ์ของคุณสุริยันตันติมตันเต็มศิลป์
พี่เขาบอกว่าตัวเองทำงานเรื่องของงานเพ้นท์มากว่าสามปี
แล้วส่วนตัวชอบสะสมหุ่นโมเดลอยู่แล้วทีนี้พอไปดูหนังไง
ก็ไปดูหนังแล้วก็ซื้อถังซื้อป๊อปคอนมากิน

ค่ะไปฟังเสียงผลงานคนที่สร้างสรรค์กันหน่อยไหม
อย่างเช่นแบบต้องการแบบความสมจริง ความแบบผ่านริ้วรอยการต่อสู้
ผ่านแบบมีคราบน้ำมันเครื่อง มีความเห็น texture ของแบบพื้นผิวอะ
เฮ้ยเนี่ยโลหะมันคือมันคือแบบ พื้นผิวของทองแดงนะ
มันไม่ใช่พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามเน้นตรงนั้นด้วยว่า
ให้มันแบบให้มันสมจริงขึ้นมา
มองแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่แค่ของเล่นนะคะ
งานละเอียดมากใครอยากจะไปหาซื้อนะหรือสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สอบถามไปได้นะคะ
ถือว่าเป็นไอเดียดีนะคะก็ลดขยะให้กับโลกนี้ด้วยนั่นเองนะคะ